ที่มีพ่อเลี้ยงวัยห้าสิบเอ็ดปีระแวงลูกเลี้ยงว่าจะฮุบกิจการ
ไร่กาแฟที่มีรายได้เดือนละสองแสนเนี่ยนะคะครับก็เอาปืนลูกซองไปยิง
ใส่ลูกเลี้ยงตัวลูกสะพ้ายแล้วก็ตัวหลานสาววัยห้าขวบ
จนเสียชีวิตคาวงข้าวเลยนะคะหลังจากนั้นตัวเองก็ไปยิงตัวตาย
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะได้ทำพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าทางฝั่งของพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่าให้มองในมุมของพ่อเลี้ยงด้วย
เขามีสาเหตุที่ทำลงไปแบบนี้นะคะไปดูพิธีศพกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครอบครัวได้นำศพของนายพงเทพเรียวสกุลชาติอายุสามสิบหกปี
นางสุภาพรแซ่เจ้าอายุสามสิบสี่ปีภรรยาและลูกสาววัยห้าขวบ

เสียชีวิตเนี่ยนะคะนำมาประกอบพิธีฌาปนกิจตามประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์
ก็คือกลุ่มเยาว์อะนะคะที่บริเวณป่าช้าของบ้านน้ำยวนพัฒนาหมู่สิบเก้า
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว ญาติญาติทำพิธีเปลี่ยนชุดให้กับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายคือทุกคนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงจริง
คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุสลดแบบนี้โดยเฉพาะเด็กอะค่ะ
เด็กผู้หญิงห้าขวบเท่านั้นเองต้องมาเสียชีวิต
ทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาด้วย

ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะที่ยิงตัวตายหลังจากก่อเหตุ
ก็คือนายยุทธนาเรียวสกุลชาติอายุห้าสิบเอ็ดปี

ญาติญาติก็ทำพิธีชาปนกิจไปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับนางเหม๋ย
ห้าสิบปีเป็นภรรยาของนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเป็นแม่ของนาย
พงเทพผู้เสียชีวิต ก็ให้ข้อมูลทีมข่าวของเราในลักษณะ
นี้นะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
ทางตำรวจสพเชียงคำได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายที่
บ้านในหมู่บ้านหนองห้าหมู่สิบหกตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำ
จังหวัดพยาว นี่นะคะ คือที่เกิดเหตุเนี่ยสามศพค่ะ นอนอยู่
ในบ้านก็คือนายพงเทพอายุสามสิบเจ็ดนางสุภาพรภรรยาและลูก
สาววัยห้าขวบยังมีขันโตกมีข้าวมีอะไรกระจัดกระจายอยู่
ตรงนั้นนะคะ ศพของในพงเทพเนี่ยค่ะ ถูกยิงด้วยกระสุน
ปืนลูกซองกระสุนเข้าแก้มซ้าย นางสุภาพรกับลูกสาว ถูก
ยิงกระสุนเข้าที่หน้าอกนะคะส่วนนางเหม๋ยที่เป็นแม่ของ
นายพงเทพเป็นภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะกับนายทรงพล
กิจการันอายุสี่สิบปีที่เป็นเพื่อนบ้านก็คือเขาล้อมวงกิน
ข้าวอยู่ด้วยกันอะนะคะก็ได้รับบาดเจ็บแต่เขาหนีกันไป
ได้ทันช่วงจังหวะที่ผู้ก่อเหตุกำลังเปลี่ยนใส่กระสุน
นะคะจังหวะนั้นแหละเขาหนีกันไปได้ ห่างออกไปสามร้อยเมตร
ไปเจอศพของนายยุทธนาคนก่อเหตุนะคะเสียชีวิตอยู่ใต้
ต้นไม้ใกล้ใกล้กับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของหมู่บ้านค่ะ นี่ ครับ
นะคะสภาพศพคือถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดก็มีอาวุธ
ปืนนะคะที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ใช้ยิงตัวตายเนี่ยนะเป็น
ปืนลูกซองยาวตกอยู่ด้วยหนึ่งกระบอกค่ะ สำหรับนายุทธนา
นะครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุแต่งงานอยู่กินกับนางเหม๋ยภรรยา
แล้วก็แม่ของนายพงเทพแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
ครับเป็นลูกชายหนึ่งคนกับลูกสาวหนึ่งคนนะครับ ส่วนนางเหมยก่อน
จะแต่งงานใหม่กับนายยุทธนามีลูกติดมาสามคนนะครับคือนาย
พงเทพ ที่อายุสามสิบหกปีลูกเลี้ยงที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็มี
ลูกสาวอีกสองคนขณะที่นายพงเทพลูกเลี้ยงก็ไปแต่งงานกับ
นางสุภาพรซึ่งมีลูกติดมาหนึ่งคนเป็นเด็กชายอายุสิบสองปีแล้ว
พงเทพกับนางสุภาพรก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กหญิง
กัลยาพรวัยห้าขวบที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกันไปด้วยนะ
สามคนพ่อแม่ลูก ก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับนาง
เหยภรรยาของผู้ก่อเหตุนั่งกินข้าวขันโตกอยู่กับนายพงเทพ
ลูกชายนางสุภาพรลูกสะพ้ายแล้วก็เด็กหญิงกรยาพรวัย
ขวบหลานสาว แล้วก็นายทรงพลเพื่อนบ้านโดยเปิดประตูหน้าบ้าน
ทิ้งเอาไว้ จากนั้นนายุทธนาผู้ก่อเหตุเดินมาตามนางเหมยภรรยา
ให้กลับบ้านที่อยู่ติดกันแต่นางเหม๋ยไม่ยอมกลับอ้างว่าจะนอน
ที่บ้านลูกชาย ผู้ก่อเหตุก็เลยเดินกลับบ้านไปนะครับก่อนจะ
เดินมาตามนางเหม๋ยอีกรอบนึงแต่นางเหม๋ยก็ยังไม่ยอมกลับนาย
งเทพลูกเลี้ยงก็เลยพูดสวนขึ้นไปว่าให้แม่นอนที่นี่นี่แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอง ทำให้ทั้ง
ซ้ายล้มลงเสียชีวิต แล้วกระสุนปืนเนี่ยเป็นปืนลูกปลายนะครับ
ไปโดนแขนซ้ายของนายทรงพลที่เป็นเพื่อนบ้านบาดเจ็บด้วย
ระหว่างที่ผู้ก่อเหตุกำลังบรรจุกระสุนปืนลูกซองใหม่
นางเหม๋ยกับนายทรงพล ก็วิ่งหนีออกจากบ้าน
นายยุทธนาก็เลยหันไปยิงนางสุภาพรภรรยาของนายพงเทพ
แล้วก็เด็กหญิงวัยห้าขวบลูกสาวของนายพงเทพจนเสียชีวิตไปด้วย
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร

พานท้ายปืนลูกซองยันกับต้นไม้
หันปลายกระบอกปืนเนี่ยจ่อหน้าอกตัวเอง
แล้วใช้ไม้งามเล็กกดตรงไกลปืนเพื่อยิงตัวเองนะครับ
เหม๋ยภรรยาของนายยุทธนา แล้วก็แม่ของนายพงเทพ
บอกว่าหลังจากลูกชายพาครอบครัวมาทำธุรกิจไร่กาแฟด้วยกันเมื่อสองปีก่อน
นายยุทธนาสามีใหม่กับนายพงเทพลูกชายก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาถึงขั้นต้องไปไกลเกลี่ยปัญหากัน
ที่สถานีตำรวจนะครับที่สพเชียงคำ นายุทธนาสามียังเคยขู่จะฆ่ายกครัวมาแล้วด้วย
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะลงมือทำแบบนี้จริง
ที่สามนะแม่ก็เห็นหลาน
มีปัญหาในครอบครัวของเขาผมก็ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ ล้อมรั้วเรื่อง หนึ่งล้อมรั้วนี่ไม่รู้แกแกทำคิดยังไง

ผมก็ไม่ได้คุยคุยกับแกเท่าไหร่ แล้วใครเป็นคนไปตัดออก รวดเหรอครับ รวด เอ้เห็น มัน
พี่ชายของนางสุภาพร ภรรยานายพงเทพนะฮะ บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าก่อนหน้านี้น้องสาวกับสามีเคยไปอยู่กับพ่อแม่ที่จังหวัดน่าน เพื่อทำสวนกาแฟนะครับ
แต่ทะเลาะกับพ่อกับแม่ก็เลยขายไร่กาแฟแล้วไปขายน้ำเต้าหู้อยู่ที่กรุงเทพ
จากนั้นก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อเลี้ยง
แล้วพ่อเลี้ยงก็ขับรถกระบะของนายพงเทพเนี่ยไปพลิกคว่ำด้วย
แต่ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายมันก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมานะครับ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องไร่กาแฟที่พ่อเลี้ยงให้นายพงเทพเอาไว้ด้วยนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยสองพันต้นด้วยกัน
ไม่เล่าแต่ว่าเรื่องเขานี่ก็ถึงผู้นำชุมชนถึงตำรวจอะไรเขาก็
คนก็รู้ทั่วกันหมดแล้ว ก็คือเราไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือเขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามันขู่เอาชีวิต
อันนี้ไม่เล่าให้ฟังคือตอนก่อนมาเขามาเขามาก็คือพวกเขาก็

ที่เขามาเขามีปัญหาอะไรเขาก็ไม่เล่าให้ฟัง
คนที่พาพวกเขามาก็พ่อเลี้ยงนี่แหละที่พามาย้ายมาอยู่
คือปัญหาเขาก็คือมีมาสองปีแล้ว
คือจะขู่จะฆ่ากันพ่อเลี้ยงก็ขู่จะฆ่าเขาเขาก็ขู่จะฆ่าพ่อเลี้ยง
คือไปมาอย่างนี้ประมาณสองปีเต็มแล้ว
คุณผู้ชมค่ะด้านน้องสาวของผู้ก่อเหตุค่ะ
นางพิกุลจิราบอกว่าไม่อยากให้สังคมมองว่าพี่ชายเขาเป็นพ่อเลี้ยงโหด
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความกดดันและปัญหาในครอบครัว
ที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยได้ถือเงิน ไม่มีบัญชีเงินฝาก
ทั้งทั้งที่ขายกาแฟได้ครั้งละหลายแสนบาท
แต่กลับถูกลูกเลี้ยงและลูกสะพ้ายอยากได้ส่วนแบ่งรายได้จากการขายกาแฟสองส่วนจากทั้งหมดสามส่วน
เคยถูกลูกเลี้ยงขู่ฆ่าจนต้องไปแจ้งความเอาไว้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
จะว่าไปแบบนี้พี่ขอพูดตรงว่าเป็นลูกเลี้ยงโหดจะดีกว่าไหม
ลูกเลี้ยงโหดทำร้ายร่างกายพ่อไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วตอนนี้ที่สำคัญพี่มีหลักฐาน
นี่นะพี่มีหลักฐานใบแจ้งความของพี่ชายพี่ที่ไปเคยไปแจ้งความไว้ว่า ลูกชายขู่ จะฆ่า อืมจะฆ่า จะยิงจะฆ่า
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดนทำร้ายเมื่อไหร่เขาก็เลยไปแจ้งความไว้
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายเฉลิมพงษ์เยาวธานีเป็นหัวหน้าโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่คือเป็นคนที่เคยไปช่วยไกล่เกลี่ยประเด็นทะเลาะกันในครอบครัวนะคะก็บอกว่านายยุทธนามีปัญหาในครอบครัวก็เคยพยายามช่วยเหลือไกล่เกลี่ยมาโดยตลอดก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งอะค่ะก็ให้เจ้าหน้าที่พาไปไกล่เกลี่ยกันที่สภ.เชียงคำวันเกิดเหตุครอบครัว
จะพานายยุทธนาไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำ
แต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุสลดขึ้นก่อน
นะคะนายยุทธนาก็มาก่อเหตุซะก่อนพลตำรวจรีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพยาวก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ก็บอกว่าสาเหตุเป็นปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและธุรกิจไร่กาแฟ
ก็มอบหมายผู้กำกับสภ.เชียงคำเร่งรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี